เขาทำเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าให้พี่ใหญ่ของรายการ

จริงแล้วพี่ป้อนเขาเกิดวันนี้นะคะวันที่สิบกรกฎาคม

แต่เราอัดรายการเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ
ก็เลยมีภาพน่ารักของทีมงานมาให้ดู

Birthday Happy birthday Happy birthday to ป้องนวัด โอ้ย

น่าจะ ปีนี้เท่าไหร่แล้วคุณแผน

เอาไปไป Google เอาครับ ก็ไป Google ไงเราก็ Google เลย

ป้องนวัดนะคะปีนี้อายุครบสี่สิบสามปีเต็ม

ใช่นะคะแฟนเห็นแล้วบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า
ป้อง สี่สิบสาม แต่หน้าเด็กเวอร์จริงนะคะ

แฟนติดตามผลงานของพี่ป้องได้ทุกวันอาทิตย์ค่ะ
โมงเย็นกับรายการเศรษฐีป้ายแดงนะคะ
ป้องฝากขอบคุณแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ
นี่ดิฉันเอาการ์ดจากบอสของเราไปให้ดูเลยนะ

ขอให้พี่ป้องสุขภาพแข็งแรงนะคะ